นี้เนี่ยนะต้องยกตำแหน่งให้เลยคนสวยและรวยมาก

คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราอ่านข่าวว่าน้องเนี่ย
หนึ่งในนั้นก็คือพี่โน๊ตอุดมค่ะ
ใช่ไหมนะใช่แล้วมาร่วมแสดงความยินดีกับเบลล่าด้วย
งานนี้นะคะคุณแม่ปรานีคุณแม่ของสาวเบลล่า
เขาก็รับหน้าที่ถือพระพุทธรูปเข้าบ้านหลังใหม่

เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทางด้านเบลล่าเองเขาก็ขนข้าวสารเข้าบ้าน
ตามความเชื่อโบราณเนี่ยนะเขาบอกว่าขนข้าวสารเข้าบ้านเนี่ย
จะทำให้มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอุดมไปด้วยอาหารการกิน

ต้องขอบคุณคุณพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าด้วยนะ
ที่ส่งคลิปพิเศษมาให้บันเทิงไทยรัฐเราไปดูกันหน่อยค่ะ

บ้านนี้มันดีจริงอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข
มองไปทางไหนก็มีแต่เงินมีแต่ทอง
ของกินของใช้
มีเพียบเลย

มาก็เสร็จเร็ว อ้าวขนเงินขนเงิน
ขนทองเข้าบ้าน โอ้ยมันร่มมันเย็นเหลือเกินอยู่เย็นเป็นสุขข้าวปลาอาหารมีพร้อมเลย โอ้ยโชคดีโชคดี โหย

มองตึงมองมองตึงมองมองตึงมองตึงมองตึงมอง ถ้ารู้จะไปช่วย
บ้านนี้มันอยู่เย็นเป็นสูบแล้วกัน
บ้านนี้ลูกสาวสวยด้วยเด้อชื่อเบลล่าโสดเด้อ
จีบเด้อ บอกใคร
อันนี้เชียร์เขาบอกประชาชนทั่วไป
แต่บ้านเขาหลังใหญ่หลังโตนะพี่แจ๊ค

แต่เห็นเลยว่าแบบว่าคุณเบลล่านี่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ
ความเชื่อธรรมเนียมประเพณีนี่สุดยอดจริงนะคะ

ใช่ค่ะก็ให้ร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็มีหลังนี้แล้วก็มีอีกเพิ่มหลายๆหลังที่ดินอีกหลายๆแปลงให้เป็นเศรษฐีนีสมกับที่พวกเราตั้งฉายาให้เลยนะคะ